อัปเดตเรื่องนี้กันนะฮะคลัสเตอร์ฟันน้ำนมนะฮะ
เวลาเด็กติดโควิดเนี่ยเราเป็นห่วงนะ ใช่ค่ะ
เฉพาะเด็กเล็กสองสามขวบเองนะครับที่ขอนแก่นมีคลัสเตอร์ฟันน้ำนม
คือเด็กเล็กเนี่ยฮะและเมื่อวานเจ้าหน้าที่ต้องพาขึ้นรถ
เพื่อจะไปที่สถานที่ในการดูแล ครับ ครับ โอ้ยคุณแล้วพ่อแม่ก็ไปไม่ได้ได้แต่ยืนส่งลูกอะค่ะ
คุณหมอพยาบาลหลายท่านต้องเป็นนักจิตวิทยาด้วยนะคุณ
หลอกล่อเด็กขึ้นแล้วตอนอยู่บนรถก็ต้องคอยพูดคุยกับเด็ก
เด็กบางคนก็กลัวเด็กบางคนก็ไม่ค่อยกลัว
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบนรถพยาบาลหน่อยนะฮะ
พาไปเที่ยวไปดูดันโนเสาร์นะ
ตลอด เออเขาเขาเขาให้น้ำน้ำไม่ได้ บ๊ายบาย ไม่น้อยล่ะ บ๊ายบาย มันไม่มีใครหรอก ใช่ มันไม่มีใคร
หรอก เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปดูไดโนเสาร์นะ โอ้โห น้องโมเนี่ยยังไม่งองแงเท่าไหร่นะ
น้องโมเนี่ยยังไม่รู้ว่าไปไหนดีนะฮะแต่เด็กฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็นิ่งแล้ว

นี่ขนาดบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพาไปดูไดโนเสาร์นะต้องหลอกล่อแบบนี้
ใช่ค่ะคือคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ต้องหลอกล่อแบบนี้เลยนะครับ
เด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศรีศุกร์ตำบลศรีชมพูอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
มีการตรวจพบว่าเด็กติดเชื้อถึง สามสิบสี่ ราย
นี่แต่ว่าเด็กบางคนร้องไห้งอแง
คือไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักจะพาเราไปไหน
พ่อแม่ก็ไปด้วยไม่ได้เห็นเด็กสองคนไหม
เด็กเสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อสีแดงเนี่ยร้องไห้ไม่อยากจะขึ้นรถนะครับ
คือจริงแล้วเด็กเหล่านี้ สามสิบสี่ คน
แล้วก็ยังมีครูอีกแปดคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศรีศุกร์แห่งนี้นะครับ
เนี่ยทางแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาขึ้นรถของโรงพยาบาลขอนแก่น
มารับตัวเพื่อเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่น
แล้วก็โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วครับ
ผู้ปกครองก็ต้องมาส่งบุตรหลานแล้วฮะ
ผู้ปกครองบางรายร้องไห้แล้วฮะ
นี่คุณดูตอนนี้นะคลิปนี้คือเด็กยังงงอยู่เลย
ใช่แล้วคนก็แชร์ ใช่คนแชร์คลิปนี้เยอะมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือคลัสเตอร์ฟันน้ำนมอะค่ะ ไปไหน
เห็นเด็กผู้หญิงเสื้อสีขาวไหมยังงงอยู่เลยว่าพาหนูไปไหนนะฮะ
เด็กตัวเล็กนี่ก็ไม่รู้ว่าต้องเดินไปไหน
แต่สุดท้ายต้องเดินตามพี่แพทย์พยาบาลไป

รวมถึงคุณครูที่ติดโควิดสิบเก้าซึ่งจะเป็นคุณครูที่ดูแลเด็กต่อไป
ถูกต้องทีนี้คำถามว่าเอ๊ะเอาแล้วน้องกลุ่มนี้คือเขาติดมาจากไหนยังไง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
คุณหมอสมชัยโชธปิยวัฒน์เวลาก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่ามาจากเด็กสองขวบในศูนย์นี่แหละติดโควิดจากคุณยาย
แล้วคุณยายไปสัมผัสกับแม่ของเด็กที่เดินทางมาจากชนบุรี
แล้วก็มาอยู่กับครอบครัวในอำเภอศรีชมพูอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หลังจากนั้นแม่ของเด็กก็กลับไปที่ชนบุรีต่อ
ทีนี้อาการต่อมาเนี่ยพอแม่เด็กมาอยู่กับยายใช่ไหม
ยายมีอาการค่ะคุณผู้ชมเริ่มมีไข้ไอมีเสมหะ
ยายก็ไปตรวจปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็ต้องส่งตัวคุณยายไปที่โรงพยาบาลชุมแพรได้วันหนึ่ง
ทีนี้คุณยายมีอาการทางปอดนะคะ
คุณหมอก็เลยต้องส่งตัวคุณยายไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
แล้วก็ต้องไปตรวจคนในครอบครัวที่สัมผัสใกล้ชิดกับคุณยายสามคนเลยพบว่าสองคนเนี่ยติดโควิดคือคุณตากับหลานวัยสองขวบ โอ้เนี่ยแหละฮะแล้วก็หลานวัยสองขวบเนี่ยเป็นเด็กคนแรกที่ติดมา จากครอบครัว ใช่
และหลังจากนั้นก็ไปติดที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

ก็มีการตรวจคัดกรองผู้ที่เสี่ยงสูงสัมผัสใกล้ชิดนักเรียนเพิ่มเติมอีกสามร้อยคน
สำหรับเรื่องของการดูแลเด็กในโรงพยาบาลนั้นนะครับเบื้องต้น
ก็ให้ครูที่ติดเชื้อหนึ่งคนดูแลเด็กห้าคน
นี่พอเมื่อวานเรานำเสนอในข่าวเที่ยงใช่ไหม
ว่าเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กติดกันสามสิบกว่าคน
สจของขอนแก่นรีบแถลงออกมาเลยนะฮะ
และทีนี้ครับการช่วยเหลือการช่วยเหลือในการที่จะบริจาคสิ่งของในการดูแลเด็กๆเหล่านี้นะครับ

ปรากฏว่ามีผู้ใจบุญพากันนำสิ่งของแล้วก็นมมาบริจาคให้กับที่โรงพยาบาล
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะก็ได้บริจาคนมหนึ่งร้อยลังแล้วก็เงิน สามหมื่น บาทด้วยนะฮะ
แล้วก็ทางผอโรงพยาบาลขอนแก่นคุณหมอนาตยามิวนะฮะ
บอกว่าโรงพยาบาลขอนแก่นเตรียมความพร้อมรับเด็กเล็กเหล่านี้
ต้องปรับต้องเปลี่ยนห้องคุณ ห้องที่ใช้ในการดูแลรักษา ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลต้องปรับเป็นห้องเด็ก
ใช้ห้องความดันลบนะคุณนะก็จัดเตรียมโยกย้ายเตียงออกไปแล้ว
นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยปูที่นอนให้เป็นลายการ์ตูนน่ารักหน่อย
สำหรับเด็กได้นอนรักษาตัวห้องละสิบคนครับแล้วก็เตรียมแพทย์
พยาบาลผู้เชี่ยวชาญคอยรับตัวเด็กๆนะฮะเบื้องต้นทางโรงพยาบาลเนี่ย
รับเด็กแล้วก็ครูรวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน ระยะแรกนี้ก็จะให้ครูที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับ
แล้วก็เด็กอยู่ด้วยกันเพื่อให้เด็กเกิดความคุ้นเคย
เด็กจะได้ไม่กลัวนะคุณนะนี่คือห้องที่พาเด็กไป
เด็กบางคนก็กระโดดโลดเต้นได้อยู่นะครับเพราะมีคุณครูอยู่ด้วย
ใช่แล้วก็ต้อง แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะ นะฮะแล้วก็เป็นวันแรก
เด็กจะได้ไม่เบื่อ คือต้องประเมินทั้งอาการทางร่างกายและอาการทางใจของเด็กด้วยนะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าเด็กจะพ้นภาวะอันตรายก็จะโยกย้ายเด็กไปรักษาตัว
ยังตึกที่จัดเตรียมไว้ให้อีกโดยเฉพาะนะครับ
ทีนี้เราอยากจะรู้ความเป็นอยู่ของเด็กเพราะว่าอยู่มาคืนหนึ่งแล้ว
เป็นยังไงบ้างคืนแรกเนี่ยเด็กเขาร้องกระจองงอแงไหม
ปกตินอนใกล้คุณพ่อคุณแม่ได้นอนกอดคุณพ่อคุณแม่ไงคะ
สงสัยคืนแรกยังไม่ค่อยงองแงเท่าไหร่

เพราะว่าสสจจังหวัดนะคุณหมอสมชายโชธเนี่ย

เมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเราไปเจอท่านสสจจังหวัด
ท่านเปิดเผยแบบบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าเด็กทั้งหมดยังมีสภาพจิตใจที่ดีปกติ

ซึ่งโรงพยาบาลทั้งสองแห่งนะครับก็คือ โรงพยาบาลขอนแก่นนะฮะ
กับโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับก็ศรีนครินทร์นะฮะ
ก็ดูแลเต็มที่คือดูแลทั้งร่างกายแล้วก็ดูแลทั้งจิตใจด้วย
มีการจัดสถานที่ที่เหมาะสมรองรับเด็กดังกล่าวได้เป็นอย่างดี
เด็กและครูทั้งหมดจะอยู่จนครบ สิบสี่ วัน
แล้วก็ล่าสุดบอกว่าจะไม่มีการย้ายไป
ยังโรงพยาบาลสนามแต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้การดูอาการใกล้ชิดต้องดู สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้

แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่ทางสสจจังหวัดเปิดเผยออกมา
แล้วก็สื่อถามเพราะว่าเมื่อวานพอเป็นข่าวออกมาว่า
พบเด็กติดเชื้อแล้วก็ยังไม่ทราบสายพันธุ์
คนกลัวว่าเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือเปล่า
หรือถึงขนาดเป็นสายพันธุ์แอฟริกาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเขาตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพอทราบไหมคะ
สสจจังหวัดบอกว่าในเบื้องต้นน่าจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษปกติ
สายพันทั่วไปที่ระบาดอยู่ในบ้านเรานี่แหละครับ
ไม่น่าจะเป็นถึงขั้นสายพันธุ์อินเดียหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกานะฮะ
เช้านี้ทำการสวอปเด็กคุณคิดดูตอนสวอปเด็ก
คุณก็ต้องบอกเด็กพอสมควรเลยนะ
เพราะว่าเวลาที่มีอะไรไปแห่จมูกเด็กเขาก็จะสะบัดหน้าหนีไง

สวอปเด็กสามสิบกว่าคนทุกคนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณสาธิตปิตุเตชะจะลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเด็กที่ติดเชื้อ
แล้วก็พักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นด้วยนะฮะ

ใช่ ข้อความหนึ่งก็น่าตกใจบอกว่าตอนนี้เราก็ถึง
ขีดจำกัดแล้วเหมือนกันกลัวการเสียชีวิตที่บ้าน